ว่าชาวญี่ปุ่นตอนนี้ในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวนะครับ
ยังไม่สามารถกลับบ้านตัวเองได้
แต่ว่าตอนนี้สิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ก็เข้าถึงชาวบ้านเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันครับในร้านสะดวกซื้อ
ก็เริ่มกลับมามีของตั้งวางขายเช่นกัน
ส่วนผลกระทบจากแผ่นดินไหวก็ดูเหมือนว่าจะส่งผลต่อภาคการเกษตรนะครับ
เพราะว่าการเกษตรเพราะว่าเกษตรกรที่ตอนนี้
กลายเป็นผู้ประสบภัยต้องเอาตัวรอด
ต้องยอมทิ้งพืชผลให้เฉาตาย

เป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยราวสามหมื่นคน
ทำงานอยู่กับซากดินโครนถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์
แต่พวกเขาก็ยังไม่พบผู้รอดชีวิตที่นี่
เช่นในวันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่งลำเลียงร่างไร้ชีวิต
ใต้ซากดินถล่มเพิ่มอีกสองศพ
แผ่นดินไหวยังส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตร

วัวนมในฟาร์มจะไม่ตายแต่การผลิตนมก็ต้องชะงักไปโดยปริยาย
เพราะอุปกรณ์เสียหาย
เช่นเดียวกับสวนแตงโมแห่งนี้ที่แม้ผลผลิตจะไม่เสียหายเช่นกัน
แต่เจ้าของก็ได้แต่ทำใจเพราะไม่มีเวลามาดูแล
ชาวสวนคนนี้บอกว่าทั้งครอบครัวของเขาออกไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงกันหมด
เขายังต้องดูแลคนแก่อายุหนึ่งร้อยปี

ก็คงได้แต่ดูพวกมันเฉาตายคาต้น
ที่ผู้รอดชีวิตราว สองแสน คน ก็ยังคงดำรงชีพในฐานะผู้ประสบภัย
โดยในตอนนี้อาหารและสิ่งของจำเป็นส่วนใหญ่ส่งถึงมือผู้ประสบภัยแล้ว
หลังจากที่สนามบินคุมาโมโตเปิดให้บริการบางส่วน
ให้เครื่องบินลงจอดลำเลียงสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที
เช่นเดียวกับร้านสะดวกซื้อหลายร้านที่พนักงานเริ่มลำเลียงสินค้าที่ส่งมาถึงพื้นที่แล้ว
พวกเขาบอกว่าแม้จะไม่ได้แจกของในร้านฟรีแต่ทุกคนก็กล่าวขอบคุณเขา
ที่อย่างน้อยก็เปิดร้านขายของในยามวิกฤต
เขาบอกว่าเขาได้รับคำขอบคุณมากมายจากการเปิดขายสินค้าช่วงแผ่นดินไหว
มันทำให้เขารู้ว่าร้านสะดวกซื้อก็มีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงภัยพิบัติ
นับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวสองครั้งซ้อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะเดียวกันทางการญี่ปุ่นยังเตือนประชาชนว่า
จะต้องอยู่กับแรงสั่นสะเทือนเช่นนี้ไปถึงสัปดาห์หน้าเป็นอย่างน้อย
เท่ากับว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงต้องเป็นผู้ประสบภัย
อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงต่อไป